ไปถึงข่าวดราม่านี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ที่นักเรียนต้องเอาไอ้เนี่ยไอ้ไฟฉายเนี่ย
ไฟฉายในมือถือเนี่ยส่องแล้วเรียนหนังสือ
เฮ้ยโรงเรียนอย่างนี้มันยังมีอยู่เหรอเนี่ย
ค่ะขณะนี้บรรยากาศฝนตกค่ะ
การทำการเรียนการสอนนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งนะคะ

แก้ปัญหาโดยการเอาโทรศัพท์มือถือส่องหนังสือเรียนนะคะ
ทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือค่ะห้องนี้มืดเลยค่ะ
อ่าเราแก้ปัญหาโดยการให้นักเรียนเอาโทรศัพท์มือถือมาส่องนะคะ
อ่านะคะ

คนนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือค่ะ
คนที่มีโทรศัพท์มือถือก็พอที่จะอ่าน

เหมือนอยู่ในถ้ำเลย
เหมือนอยู่ในถ้ำเลย
โอ้โหคนวิจารณ์กันสนั่น
โรงเรียนนี้ไม่มีไฟใช้สองเดือนแล้ว

คลิปนี้เป็นการเรียนการสอนของโรงเรียนนารีนุกูลสอง
ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ
มือง เออ เอาไฟ ไม่ถึงอะ เนาะ คือนึก ว่าถิ่นทุรกันดารถ้าถิ่นทุรกันดารคือเข้าใจได้ว่าไฟมันยัง เข้าไปไม่ถึง แต่นี่ในตัวเมืองเหรอพี่เบิร์ต อ่า อ่าใช่ห้องมืดไฟไม่มีเอาไฟฉายจากมือถือเนี่ยนะฮะมาส่องนะครับ มาส่องดูอ่านหนังสือกันแหมคุณครูวันหลังถ้าน้องคนไหนไม่มีมือถือก็เว้นเว้นไม่ต้องไปถ่ายก็ได้นะ แหมอะมาดูสาเหตุก่อนสาเหตุอ้างว่าหม้อแปลงไฟฟ้าของโรงเรียนระเบิดตั้งแครับ ต่สองกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ไม่
มีไฟฟ้าใช้นานกว่าสองเดือนครับ
เพราะต้องรองบประมาณจัดสรรมาเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่
ข้อที่จริงเป็นยังไงครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนดังกล่าว
ไปคุยกับนางธัญพรจารุจิตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนรานารีนุกูล
เนื่องจากสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
หม้อแปลงไฟฟ้าของโรงเรียนที่มีอายุกว่ายี่สิบปี
มันลัดวงจร ลัดวงจรเสร็จปั๊บหม้อแปลงนะครับระเบิด
ใช้งานไม่ได้แล้วนี่นี่อันนี้เนี่ย
เนี่ยอันนี้ แต่เกือบสองเดือนแล้วนะ
หลังเกิดเหตุคือมันใช้เงินเยอะดอม
ไปแจ้งการไฟฟ้าแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาตรวจสอบ
เขาประเมินแล้วว่าต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้า
แสนอะ สี่แสนส่งเรื่องไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาอุบลรัชธานีนะครับ
แล้วก็เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณ

โรงเรียนประสานขอใช้ไฟจากรอบก่อนนะฮะ
ให้โรงเรียนใช้ได้ชั่วคราวแล้วก็

เครื่องอำนวยความสะดวกอะไรพวกนี้
แอร์อะไรงดใช้งดใช้ไปเลยนะครับ
ใช้เพียงพัดลมนะครับห้องละหนึ่งตัว

ถ้าจำเป็นจริงเอาเครื่องปั่นไฟมาสนับสนุน

สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้
มีหนังสือจัดสรรงบประมาณจำนวน สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท
เพื่อใช้ในการเปลี่ยนหม้อแปลงที่พัง
ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจัดหาผู้รับจ้างนะครับ

ส่วนคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับ
ที่ใช้โทรศัพท์ไฟฉายนะโทรศัพท์ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถืออ่านหนังสือเนี่ย
โรงเรียนชี้แจงบอกว่า วันนั้นฝนมันตก

ก็เลยขอให้นักเรียนช่วยนะครับ
ช่วยก็คือเอาไฟฉายมาส่องเรียนหนังสือกันไปนะครับ

นี่ยังจัดหาคนมาทำกันอยู่เลย
แล้วคลิปเมื่อสักครู่น้องบางคนก็ไม่มีมือถือด้วย
ใช่แล้วก็ลำบากอะ
ตัวเมืองอุบล ตัวเมืองอุบล